คนดวงดีไปเกี่ยวเนื่องกับโควิดสิบเก้าได้ด้วยนะ

หลังจากนั้นค่ะพอไม่มีงานทำโควิดสิบเก้าเล่นงาน

เมื่อวานนี้ค่ะขออภัยค่ะเมื่อวานซืน

เอ้าถูกรางวัลที่หนึ่งได้ด้วย เอาหยิบใบเดียวถูกเลยเหรอ?
หกล้านบาทนะคะ เขาหยิบยังไงเขาหยิบมือข้างไหน
อยากรู้ใช่ไหมหยิบกลับหลังหยิบด้านหน้า
หยิบยังไงบอก ตาหยิบลืมตาหยิบยังไงเหรอ
หรืออะไรเข้าฝันแล้วบอกให้หยิบนะคะเอ้าเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสาคอนจามิตรนะเป็นนุ่มทุ่งท่าสารา
นครศรีธรรมราชค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งงวดเมื่อวานนี้
เดินทางไปที่สพท่าสาราไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ไปต่อเลยไปซื้อตัวเครื่องบิน
ที่สนามบินนครศรีธรรมราชจะไปขึ้นรางวัลวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะ สิบเก้า มกราคมที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ว่าอย่าลืมนะคะใครที่จะไปขึ้นรางวัล

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ค่ะไปเจอกับนายสาคอนค่ะ
พักอาศัยอยู่กับเป็นครอบครัวภรรยาลูกแล้วก็ญาติ
เขาบอกยังคงดีใจอยู่เลยและดีใจกันทั้งบ้านเลยนะคะ
แล้วเขาก็เล่าว่าก่อนหน้านี้เป็นช่างไฟค่ะ
อยู่ที่สุราชแต่หลังเกิดการระบาดโควิด
นักท่องเที่ยวไม่มาพักละโรงแรมก็ไม่มีเงินจ้างนะคะ
ลดคนงานค่ะก็เลยตัดสินใจกลับบ้าน
เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาไปขนข้าวขนของใส่รถยนต์
เป็นรถกระบะคู่ใจเลขทะเบียนสามเก้าห้าห้าสุราช
เดินทางกลับบ้านเกิดนะคะ
คิดในใจตอนนั้นต้องกลับมาปักหลักทำมาหากินที่บ้านแหละ
และนี่คือแม่ต้องกลับมาดูแลแม่ที่บ้าน
อายุตั้งแปดสิบสี่ปีแล้วจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ
วันคืนผ่านไปหนึ่งเดือนสิบห้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ไปซื้อของที่ตลาดตลาดชื่อตลาดพฤหัสนะในตัวอำเภอ
ไปซื้อสลากเอาเลขท้ายกระบะสามเก้าห้ารถตัวเองไงสามเก้าห้าห้าไง
ไปเจอมาหนึ่งใบเอ๊ะมันเหมือนทะเบียนเราเลย
ก็เลยซื้อกลับบ้านมานะคะ
บ่ายรู้เลยว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท
หลังจากที่ตกงานตัวเองและครอบครัว
เขาเลยบอกว่าหลังจากนี้ตัวเองแล้วก็ครอบครัว

เพราะว่ามีโรคนะคะก็ต้องพาคุณแม่ไปหาหมอ

โดยเฉพาะทุนการศึกษาของลูกๆค่ะ
ด้วยนะคะ เอาสรุปแล้วเขาไม่ได้บอกนะว่าหยิบยังไงอะ
นั่นน่ะสิ มันก็แล้วแต่โชค เขาหยิบใบเดียวด้วยนะ